ไปดูเรื่องนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชม
มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามแล้วพกมีดมาด้วย

เพราะว่าไปเจอคู่อริแล้วก็ไปฟันคู่อริริมถนนค่ะ
คนเดียวมันก็สู้ว่ะดูดิ
ไปแล้วไหนนั่นแหละ ไล่มันแม่ ไล่มันแม่

คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามเส้นทางนี้

พอเข้ามาใกล้ก็เห็นวัยรุ่นสองฝ่ายกำลังทะเลาะกัน
วัยรุ่นตีกันฝ่ายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงเนี่ย
มาด้วยกันสามคนอีกฝ่ายนึงเนี่ยมาคนเดียว
แล้วก็ถูกกลุ่มที่มาเยอะกว่า
เอาอาวุธลักษณะคล้ายมิดดาบและคมแฝก
หวดเข้าใส่หลายครั้งเลยแต่อีกฝ่ายก็สู้ค่ะ
สู้ไม่ยอมเหมือนกันนะคะนี่คือเหตุการณ์
เกิดขึ้นริมถนนกรุงเทพกรีธาย่านบางกะปิกรุงเทพนี่แหละ
คาดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะเคยมีปัญหากันมา
แล้วที่เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เพราะเธอคิดว่าโอ้โหนี่อันนี้อันตรายจริงนะคะ
ทั้งต่อกลุ่มเด็กเอง
แล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วยค่ะ

ทีนี้เราก็เอ๊ะข้างหน้ามันมีอะไรอย่างนี้
พอเข้าไปใกล้ปั๊บเราก็เลี้ยวเข้าตรงค่ายมวยค่ะ

คนใส่เสื้อทหารมีเลือดออกแล้ว
ก็ไปเห็นว่าเขาตะลุมบอลกันอยู่แล้วเขาไอ้นี่กันอยู่แล้วใส่กันแล้วเพราะว่า
รถมันติดแล้วไง อ่ามีรถจักรยานยนต์กี่คันแล้วก็วัยรุ่นกี่คนประมาณ ของคนที่ทำถือ
อาวุธอะมีมาสามคนคันเดียวค่ะสามต่อหนึ่งอะบอกให้หยุดก็แบบ
กลัวกลัวเขาฟันคอขาดแต่ที่
นี่ไอ้คนนั้นก็ไม่หยุดไอ้เสื้อทหารก็จะวิ่งใส่เขาอะ
ทั้งที่ตัวเองไม่มีอาวุธน่ะ อืมความน่ากลัวก็คือมันมี

ไปผ่านมานะคะและนี่เป็นอีกคลิปหนึ่ง

ตอนที่กำลังปะทะกันเลยทั้งสองฝ่ายนะคะ

ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทั้งสองฝ่ายนี่เป็นใคร
เห็นไหมคะถนนไม่มีใครกล้าเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ